แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการแจกของรางวัล
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี่ยังตื่นเต้นไม่หาย
หัวใจยังเต้นตุบตับตุบตับตุบตับตุบตับอยู่เลย
กับการแจกหลานแรกครับ
บอกเลยว่าบรรยากาศในวันนั้นเนี่ยโอ้โห
ทำเอาขนลุกเหมือนกันนะว่าผู้โชคดีนี่โชคดีจริง
ซึ่งแคมเปญนี้ต้องย้ำกันอีกสักทีให้มันยิ่งใหญ่

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง
ลุ้นมากเลยระทึกมากตื่นเต้นมากคือ
ฉันเห็นจังหวะที่แบบฝามันลอยไป

ลุ้นมากว่าใครจะเป็นผู้โชคดี

กำลังจับชิ้นส่วนผู้โชคดี
เป็นจังหวะที่ลุ้นเพราะนานมากกว่าชิ้นส่วนนั้นจะลงมา
คือโอ้โหเราลุ้นมากว่าจะเป็นชื่อใครยังไงบ้าง
แล้วจำได้เลยคุณกรมตอนนั้นน่ะ

ว่าชื่อคุณกรมบอกว่าอันนี้เป็น

แล้วก็พยายามแบบพลิกไปดูพลิกไปมาว่า
ตกลงชื่อผู้โชคดีคืออะไรกันแน่

และตอนนี้ผู้โชคดีก็อยู่กับเราแล้ว
และนี่คือช่วงเวลาที่ได้ทำการประกาศผลผู้โชคดี

แก่นด้วยว้า ว นี่เลยตัวจริง เสียงจริงอยู่กับเราแล้วเป็นคนขอนแก่นทั้งทีขอดูหน่อยลีลาของชาวขอนแก่นเป็นจังไดเนาะ

โอ้ หาวโชว์เลยลูก ตื่นครับ อาลูก

พี่จ้านมาพร้อมกับครอบครัวเลย
บอกเลยว่ารังสีออร่าของคนได้ทองมันเป็นอย่างนี้

ฟังแบบนี้ว่าพี่จ้านมีที่มาที่ไปเรื่องของการแบบว่าส่งชิ้นส่วนมาร่วมกับเรา

คำถามแรกมันเป็นอะไรที่ทำให้ทั้งสตูดิโออึ้งมากในวันนั้น
เราสามคนอะอึ้งไปเลยอะ

พี่จ้านครับช่วยบอกคุณผู้ชมอีกที
คุณส่งชิ้นส่วนมาร่วมสนุกกี่ชิ้นกี่ฝา

โอ้โหแล้วได้รางวัลก็คือทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทไปเลย
เดี๋ยวให้พี่จ้านเล่าบรรยากาศตอนที่ส่งฝา

แล้ววันนี้มากับน้อง นิชา

เล่าบรรยากาศตอนที่เราเขียนบีบส่งหน่อยว่าตอนนั้นอยู่ที่ไหนทำอะไรทำไมถึงเขียน
อยู่แผงต้นหวาย อ่า

เขาไปบุกตลาดที่เราทำงานอยู่ใช่ไหม

ตอนนั้นมีตังค์อยู่เท่าไหร่ มี

ค่ะเหลืออีกสิบบาทเก็บติดตัวไว้ พอซื้อปั๊บดื่มปุ๊บ แล้วทำไงต่อ

พี่หยกบอกเขาให้เขียนไหมหรือว่ายังไง เอ่อ

เป็นกระดาษรีไซเคิล แบบไหนอะ ฉีกฉีก
เป็นกระดาษบินสดเงินสด
บินเงินสดแถวนั้นน่ะ
คุณ เรียก ว่า เป็น จังหวะจริง ฉีด เขียนพับหนีบ
ส่งในกล่องที่น้องสาวบาวแดงเขาเดินออกคาราวานไปอะ

ฝาเดียว ฝาเดียว ลืมไปแล้วถูกไหมว่าเราส่งอะเอา
จริงแล้วตกใจแค่ไหนตอนที่ทีมงานโทรไปว่าเราเป็นผู้โชคดีจริง

วันนั้นร้องไห้เลยเหรอ ครับ หล่อพี่หยกเป็นไงความรู้สึก
ทำอะไรไม่ถูกค่ะสั่นไปหมดเลย

มีแบบรางสังหรณ์มีอะไรเกิดขึ้นไหมมีไหมคะ
ไม่มีค่ะ ไม่ไม่เคยคาดคิดเลย ค่ะ

เป็นดวงของทั้งครอบครัวนี้จริง
อย่างนี้ละกันคุณผู้ชมหลายท่านแล้วก็หลายท่านที่ส่งชิ้นส่วนมา
เขายังรออยู่อยากจะให้ทั้งคุณจ้านคุณหยกนะเป็นกำลังใจหน่อย

เพราะว่าแค่ฝาเดียวก็มีโอกาสได้ทองล้าน
เอางี้เป็นคนขอนแก่นใช่ไหม

อยากให้ส่งเข้ามาทางรายการเยอะเลยค่ะ
โอ้เหมือนได้ชีวิตใหม่เลย

แล้วก็เป็นทุนให้ลูกเรียนด้วย
เงินคะใครเป็นคนเก็บเงิน เอ้า

ยังเหลือทองครั้งที่สองและครั้งที่สามอีกนะคะ
ถูกต้องฮะยังมีให้ได้ลุ้นกันต่อนะ
และแน่นอนนะฮะที่เขาแจกกันเป็นประจำอยู่แล้ว

ก็เพราะว่าส่งแล้วได้จริงไง

นะมาจากขอนแก่นมามากันวันไหนคะ

เมื่อวานนี้พามากันเป็นครอบครัวนะคะ

นะคะยินดีด้วยค่ะ ครับ